ฝึกลมหายใจ หายใจเข้า หายใจออก
ตอนหายใจเข้าเนี่ยกลั้นเอาไว้สักสิบวินาที
แล้วก็ทำแบบนี้ต่อเนื่องอย่างน้อยวันละสิบครั้ง
คุณผู้ชมครับสมมุติว่าถ้ารู้สึกคันคออยากจะไอขึ้นมาแล้วก็
แล้วเกิดไม่มีกระดาษทิชชู่ในการไอแล้วเอาต้องมาปิดปากแบบนี้
ใช้ข้อศอกใช้ข้อศอกคุณผู้ชมแบบนี้ ปิดปากตัวเองเอาไว้